เน้นย้ำนะครับโปรแกรมหลังจากที่ปิดลีกในฟุตบอลไปแล้ว
แล้วก็ฟุตซอลนั้นหลีกทางให้กับโปรแกรมทีมชาติ

ซึ่งทางปูปิสก็ยังฝึกซ้อมกันเข้มข้นมีเวลาเพียงแค่สามวันเท่านั้น

ปูปิสก็บอกว่าการแข่งขันมันมีการเตรียมทีมค่อนข้างจะน้อย
แต่ว่าก่อนนี้เขาก็มีการเรียกซ้อมผู้เล่นหน้าใหม่ไปแล้ว
แล้วก็พยายามใส่รายละเอียดเรื่องการฝึกซ้อมมากเป็นพิเศษ

ทุกคนมีความตั้งใจดีศักยภาพดี
กุญสือสเปนยังกล่าวอยู่นะครับว่าอยากให้ทุกคนนั้นเค้นศักยภาพของตัวเองออกมาให้มากที่สุด
เพราะว่าเมื่อมีโอกาสในนามทีมชาติแล้ว

เพื่อพิสูจน์ว่าทุกคนมีความพร้อมแค่ไหนในเกมระดับนานาชาติ
แล้วก็ดีพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติในอนาคตแล้วหรือยังครับ
ขณะที่มาเลเซียครับอันดับที่ห้าสิบเจ็ดของโลกนะครับ
ในสี่ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เดินทางถึงไทยแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา
ซึ่งชิลชุนยองครับกุญสือทีมชาติมาเลเซียก็พูดถึงทีมชาติไทยว่า
แม้จะไม่ได้ใช้ผู้เล่นชุดใหญ่แต่ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนไทยก็มีความแข็งแกร่งเหมือนกันครับ
รายการนี้เน้นย้ำนะครับบัตรหน้าสนามจำหน่ายราคาห้าสิบบาทเท่านั้นทุกที่นั่งนะครับ
คู่ที่ไทยลงสนามเน้นย้ำโปรแกรมนะครับถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐส่วน คู่อื่นนะครับ
ถ่ายทอดเนี่ยผ่านทางยูทูปของไทยรัฐก็ติดตามได้ทั้งทวนาเมนต์เลยครับ